เดี๋ยวไปดูเรื่องของสัตว์เลี้ยงที่ว่ากันว่ายิ้มสวย
ยิ้มน่ารักเพราะประเทศไทยของเราเป็นประเทศเมืองยิ้มสมาย Land of Smile
สมายสมายสมายยิ้มสวย

มันยิ้มหรือมันดุหรือมันขู่
แยกเขี้ยวใส่อะสิ เออเรื่องของเรื่อง เออมันขู่อะสิ

เห็นแล้วก็ขำดีคือเจ้าของคลิปเนี่ยนะที่เขา

ยิ้มสิยิ้มสิที่รัก ยิ้มนานยิ้มนาน
ก็ยิ้มให้ดูแล้วแล้วแถมขู่ให้อีกต่างหากให้เห็นเหงือกเลย
โอ้โหน่ากลัวจริงดีนะอยู่ในรถ
จริงมันอาจจะไม่ได้เป็นเสียงแง่งก็ได้มั้ย
ยิ้มมันจะอาจจะออกมาเป็นเสียง
จริง หมาที่ไหนมันยิ้มแล้วหัวเราะแห่ๆอย่างนี้
ก็อยากจะรู้เหมือนกันเผื่อจะมีตัวนี้
แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้คุณอย่าวิ่งเข้าหาคิดว่ามันยิ้มใส่นะ
เข้าไปมันจะแง่มคุณเอาสิ